เราเปิดเบรกนี้ด้วยข่าวสำคัญข่าวนี้ก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่กองทัพเรือได้อัญเชิญเรือพระราชพิธีลงน้ำ
ลากจูงไปยังอู่ทหารเรือธนบุรีนะครับ
เพื่อให้กำลังพลฝีภายเรือพระราชพิธีได้ลงภายในเรือนะครับ

ซึ่งเป็นช่วงที่ระดับน้ำนั้นมีความเหมาะสมนะครับ
กำลังพลทหารเรือช่วยกันติดตั้งเชือกแล้วก็โซ่รอก
แล้วให้สัญญาณชักรอกเรือรูปสัตว์ที่จอดเก็บไว้ในโรงเก็บเรือ
พระราชพิธีท่าวาสุกรีมานานกว่าเจ็ดปี
เพื่อลงน้ำเพื่อเข้าร่วมขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้า
และพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ
สำหรับเรือพระราชพิธีลำสำคัญที่อันเชิญลงน้ำในวันแรก
เป็นเรือรูปสัตว์ประเภทเหล่าแสนยากรรวมสามลำ
ประกอบด้วยเรืออสุนปักศรีมีขนเรือเป็นรูปครึ่งยักษ์

เรือสุครีบครองเมืองมีโขนเรือเป็นรูปวานอนสุครีบ
มีกายสีแดงแล้วก็อีกหนึ่งลำที่สำคัญ
คือเรือพาลีรั้งทวีปมีโขนเรือเป็นรูปวานอน
ภาลีราชาแห่งวานอนสวมมงกุฎแล้วก็มีกายสีเขียว
ทั้งหมดประจำตำแหน่งริ้วที่สี่

ขนาบเรือพระที่นั่งในขบวนพระยุหยาตราทางชลมากครับ

เรือลากจูงกรมการขนส่งทหารเรือ
เริ่มทำการลากเรืออสุนปักศรีเรือสุครีบครองเมือง
ตามด้วยเรือพาลีรังทวีปไปยังอู่หมายเลขหนึ่ง

เพื่อให้กำลังพลฝีภายเรือพระราชพิธี
ได้ลงภายในเรือจริงนะครับ
ส่วนในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมคือในวันนี้นะครับ
จะมีการอัญเชิญเรือครุฑเตร็ดไตรจักร
เรือกระบี่รานรอนราบ และก็เรือเอกชัยหลาวทอง
ขณะเดียวกันนะครับที่ท่าเรือวัดราชาธิวาสวิหาร
กำลังพลฝีภายเรือพระราชพิธีทั้งหมด
ยังคงฝึกซ้อมการพายเข้ารูปขบวน
ประกอบการเหเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาต่อเนื่อง

โดยเริ่มจัดรูปขบวนตั้งแต่สะพานกรุงธนบุรี

ได้รับความสนใจจากประชาชนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมากนะครับ
ส่วนกาบเหเรือที่ใช้ในพระราชพิธีครั้งนี้
ประพันธ์ขึ้นใหม่โดยนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย
มีทั้งหมดสามบทนะครับคือบทสันเสริญพระบารมี
บทที่สองคือบทชมเรือ แล้วก็บทที่สามคือบทบุญกฐิน
ซึ่งล่าสุดนั้นกองทัพเรือได้รับพระบรมราชานุญาต

โดยโดยมีนาวาเอกณัฐวัฒน์อร่ามเกลือรับหน้าที่เป็นพนักงานเหนะครับ
คุณผู้ชมได้เห็นการซ้อมที่สวยงามอย่างยิ่งนะครับ